ก็อยากจะบอกว่า
บางคนนะฮะอาจจะไม่เห็นภาพ
คนอย่างผมมางานมามิโปโกะนะครับผม

ใช่ใช่เขินเขินเขินอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืมมันดูขัดขัดกับลุคเรา
ใช่ของผมที่จริงนี่มันต้องเป็นป้ายเครื่องดื่ม
ไม่งั้นก็ต้องเป็นป้ายอะไรสักอย่างนะครับผม

อืมเป็นไงบ้างวันนี้พาลูกออกมางาน
ก็ตื่นเต้นครับแล้วก็

แล้วน้องล่ะคะจะกลัวอะไรไหม ไม่ไม่
ตื่นกลัวครับก็ก็ทำหน้าสนุกดีครับ

ก็ก็มีบ้างครับก็มีบ้าง
แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราต้องยังไงบ้าง

จะเยอะเปล่าวะมีเชื้อโรคหรือเปล่าวะคนอะไรมันจะอะไรมันเยอะแยะมากมายครับ
ต้องดูแลกันยังไงบ้างพอออกมาข้างนอกอย่างนี้ ก็
ก็ดูแลก็เดี๋ยววันนี้ผมเอาพี่เลี้ยงมาด้วย
ก็เวลามีอะไรผมก็ให้พี่เลี้ยงดูนะครับ

กินนอน ปุ๊ดปุ๊ด แล้วก็เตะบอลนิดหน่อยแล้วก็นอนครับ อืม

ไม่ครับปกติถ้าเป็นไปได้ผมยังไม่อยากให้ออกข้างนอกครับ
ผมอยากให้อยู่บ้านหรือว่าอยู่ตรงสวนของบ้านแม่เขาก่อนครับ
อืม ใช่ใช่ใช่ใช่ เขากลัวเรื่องของเชื้อโรค
แล้ววันนี้ทำไมแบบถึงได้ตัดสินใจพามาทั้งที่ดูแล้วกังวลมาก
อะไรนะครับ ก็ คือเอายังไงก็ เขาติดต่อมาแล้วก็เอาอะครับผม
ครับเอาตรงๆก็ค่าน้ำนมลูก ค่าค่าผ้าอ้อมลูกครับผม อืมเพราะจริง

ก็ใช่ครับผมแต่ว่าเราก็ต้องดูที่ที่ที่เหมาะสมกับเขาอะครับผม
ก็ช่วงนี้ก็ส่วนมากถ้าคนติดต่อก็สมมติว่าจะมีของเด็กอะไรมาให้เราช่วยรีวิวให้เราช่วยลง ไอ จี ครับผม
อะนอกจากลูกมีภรรยาเปิดตัวด้วย
คือก็ก็มาดูก็มาดูลูกครับก็มาดูลูกมาดูลูกกัน
เป็นยังไงครับของแม่พ่อคุณค่ะ
ก็ดีครับในฐานะพ่อในฐานะแม่ก็ช่วยกันเลี้ยงลูกก็ดีสนุกดีครับ
อือฮึ ชีวิตคุณพ่อเป็นไงบ้างคะเขาสอน
ชีวิตคุณพ่อชีวิตคุณพ่อมันก็ก็ก็ยังไงเราก็ทำงานนะครับ
แล้วก็เราก็ยังดีคือเรายังมีพี่เลี้ยงมีอะไรคอยดูแลเราก็จะไม่เหนื่อยมาก
จริงๆด้วยความที่เราใช้ชีวิตแบบค่อนข้างโชกโชนอะพี่พอมีลูกแล้วโหมันเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะ

ยังรวบผมได้เหมือนเดิมอะไรได้เหมือนเดิมครับ
ผม ยังรักยังรักรัก

ทำงานหาตังค์ครับตอนนี้ครับผมทำงานหาตังค์อย่างเดียวเลย

อยากจะบอกว่าเรามีพี่เลี้ยงตอนเช้านะครับแล้วก็ตอนเย็น

คือตอนเช้าประมาณหกโมงทุ่ม

ผมอืม ก็ถ้ามีเวลาว่างเนี่ยผมก็จะเข้าไปดูเขานะครับ อืม ทำงานหาเงินดีกว่าครับผมว่ามันทางของผมมากกว่า นะครับผมมีอะไรเพิ่มเติมไหม เราเลี้ยงเราเราเราก็เลี้ยงเองด้วยใช่ไหมพี่อืม แต่ส่วนใหญ่คือทำงานหาเงินดีกว่า อะอย่างวันนี้ก็ให้บัญชีลูกใช่ไหมค่าตัวให้ลูก ใช่ครับให้ให้ลูก
แล้วก็อาจจะให้พ่อนิดหน่อย ถ้ามีร้อยหนึ่งพ่ออาจจะได้ยี่สิบลูกอาจจะได้แปดสิบครับผม เออปกติเนี่ยลูกดาราพี่เขาก็จะแบบเหมือนวางแผนผลักดันลูกเข้าวงการส่วนตัวเรามีแนวคิดแบบนี้บ้างไหมคะ คือแล้วแต่เขาคือเขาอยากไปทางแนวไหนก็แล้วแต่เขาเลยครับผมคอย support ให้ตลอดเวลาคือลูกเนี่ยบอกตรงว่าเราตอนนี้อาจจะเป็นผู้ชายแต่หน่อยเราไม่รู้ว่าจะเพศอะไร เอาเต็มที่ลูก อืม พี่เปิดกว้างแบบว่าให้ลูก